มาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อยเขาบอกว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้นะคะ
บางทีมีเงินเยอะตอนแก่เท่าไปป่วยเนี่ยต้องเอาเงินมารักษาหมดไม่ได้ไปทำอะไรที่มีความสุขเลย
คุณหมอออกมาเตือนภัยสองเรื่องสองราวด้วยกันเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็ก
ใครมีลูกมีหลานมีเด็กเล็กต้องระมัดระวังเลยนะคะ
เป็นฟิล์มเอ็กซาเรย์เห็นไหมคะคุณที่วงกลมเอาไว้คุณคิดว่ามันคืออะไร

เหรียญถูกต้องเหรียญเออเด็กวัยสามขวบคนนี้กลืนเหรียญลงไป
แล้วเหรียญเนี่ยค่ะมันผ่านคอลึกลงไปเกือบถึงหน้าอกแล้วมันค้างอยู่ตรงนั้นนะคะ
คุณหมออารักษ์วงวรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านโพสต์เรื่องราวนี้ด้วยตัวเองเลยนะ
ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกมีหลานเล็ก
ไม่ให้ลูกเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าปาก
เคสนี้เนี่ยต้องวางยาสลบแล้วส่องกล้องไปคีบเหรียญออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยนะคะมันเป็นอันตรายมากเพราะว่าเหรียญเนี่ยมันอาจจะไปกดทับหลอดอาหารจนทะลุ
หรือสำลักจนอุดกั้นทางเดินหายใจจนเสียชีวิตก็ได้
ต้องระวังนะเด็กอะ จับเจออะไรเขาก็จะเอาเข้าปากเข้าจมูกหมดเลยนะคะ ใช่
เคสหนึ่งเตือนภัยคุณผู้หญิงต่อเลยนะคะ
นี่คือคุณหมอโอลาริกมุสิกวงศ์สูตินริแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
โพสต์ภาพเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูก
ขนาดคุณยี่สิบเซนติเมตร
โอ้โหคุณมันใหญ่กว่าหัวคนนะ

ซึ่งหมายความว่าผู้หญิงคนนั้นต้องท้องโตใช่ไหม ใช่ค่ะ
ค่ะคือเนื้องอกในมดลูกเนี่ยผู้หญิงทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ออกมาไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะเนาะ
ภาพนี้แล้วก็ตอบคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า
ฉันจะมีโอกาสเป็นหรือเปล่ากลุ่มเสี่ยงมีอะไรยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยมันรักษาได้
พบบ่อยในผู้หญิงค่ะคือพบได้หนึ่งในห้า
คนเดินผ่านมาอาจจะมีหนึ่งคนเป็นก็คือคิดเป็นร้อยละยี่สิบนะคะ
ทีนี้หลายคนที่กังวลที่สุดก็คือว่า
แล้วเนื้องอกแบบนี้มันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งหรือเปล่า
คุณหมอก็บอกเลยว่าถามว่ามีโอกาสไหม
มี แต่น้อยมากร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม เท่านั้นแหละ พอคนได้ยินแบบนี้ก็ มีค่ะ ครับ
อ้าวแล้วทำยังไงฉันต้องดูแลตัวเองยังไงฉันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
มันสังเกตตัวเองนะคะสาวคุณผู้หญิง
ถ้ามีความผิดปกติเกี่ยวกับประจำเดือนไม่ว่าอะไรก็ตาม
สีเปลี่ยนไปปริมาณมาน้อยมามากเกินไปมาถี่เกินไปไม่มาเลย
อะไรที่มันผิดปกติไปจากเดิมเนี่ยค่ะไปหาคุณหมอให้เร็วที่สุด
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายกลัวว่าอุ๊ยมันเป็นจุดที่ลับมันเป็นอะไรที่ฉันไม่กล้าเปิดเผย
อย่ารอให้มันโตใหญ่ขนาดนี้มีอะไรผิดปกติหาคุณหมอก่อน
อาการบ่งชี้ก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ปวดท้องใช่ไหม เวลาจะเป็นประจำเดือนเนี่ยจะปวดท้องประจำเดือนมาก
มากกว่าปกติที่เคยเป็นถ้าเกิดมีอาการพวกนี้ไปได้เลย
แล้วถ้ามันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ท้องจะ ป่องป่องเหมือน บางคนอาจจะรู้สึกว่า ท้อง จะโต ใช่
ฉันท้องหรือเปล่า ไม่ได้เข้าห้องน้ำหรือเปล่าบางคนบอกว่าเออพอไม่ได้ถ่ายอุจจาระแล้วท้องป่องไง
อันนี้ก็เข้าประจำทำไมท้องยังป่องแบบนี้อันนี้ ลักษณะอาการอีกอย่างหนึ่งคือท้องจะอืดด้วย